ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช ค่ะ นะฮะผู้ชายคนหนึ่งไปยิงคนเสียชีวิตนะครับ
คือเขาบอกว่าเขาแค้นที่ผู้ตายเนี่ยเคยมายิงสุนัขของเขาจนตายไปตัวหนึ่งเมื่อหลายเดือนก่อน
นี่ยังแค้นฝังใจอยู่นะครับแล้วก็ไปยิงเขาเสียชีวิต
นะครับเหตุการณ์นี้นะครับตำรวจสพเกาะทวดที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตอยู่หนึ่งศพนะครับ
ในสวนมะพร้าวนะครับที่ตะมนต์เกาะทวดอำเภอปากพนัง
ตรวจสอบแล้วพบว่าผู้ตายชื่อนายพงศักดิ์เกิดพันธ์อายุสามสิบแปดปี
สภาพศพนะครับมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้น กระสุนเข้ากลางแผ่นหลังแล้วก็ลำตัวรวมห้าแผลด้วยกัน แล้วยังมีปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สี่ปลอกนะครับนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ
นี่ฮะเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับกลางดึกคืนที่ผ่านมา หลังจากเกิดเหตุ สักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ตำรวจก็สืบสวนจนรู้ว่าคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นคู่อริในหมู่บ้านเดียวกันกับผู้ตายชื่อว่านายวราวุธ ธรรมสวาทอายุยี่สิบห้าปี
นายวราวุฒิไม่ได้หลบหนีไปไหนไกลนะครับอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุตำรวจเนี่ยไล่ไปติดตามจับกลุ่มตัวได้ตอนนั้นไปหลบอยู่ริมถนนในหมู่บ้านนั่นแหละ
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ประมาณห้าร้อยเมตร ไปเจอตัวนายวราวุธนะเพราะว่าสืบทราบว่านี่เขาเป็นคู่อริกัน ไปเจอตัวแล้วก็ค้นตัวเจอปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอกนะครับ ก็เหมือนกับ ที่ใช้ในการก่อเหตุเลยลักษณะของปลอกกระสุนปืนที่เจอ แล้วเค่ะ จอกระสุนปืนในรังเพลิงอีกสองนัด คุมตัวมาที่สภ.เกาะทวดเจ้าของพื้นที่เจ้าของ
งัดบ้านไปขโมยของเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งด้วย นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะเพราะผู้ตาย
เขาไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะครับแต่นี่เป็นสิ่ง
ที่เขาสารภาพเบื้องต้นกับตำรวจเมื่อคืน นายวราวุฒิอ้างว่า
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ ก่อนเกิดเหตุเนี่ย ได้นัดกับนายพงศักดิ์
ตาย นัดเจอกันที่สวนมะพร้าวที่จุดเกิด
เหตุ มาถึงนายพงศักดิ์ก็มารออยู่ แล้วเขาเห็นว่าในมือ
เนี่ยถือเขียวตัดย่าติดมาด้วย พอเขามาถึงสวนมะพร้าวเนี่ย
ก็เกิดการเผชิญหน้ากันเกิดขึ้น นายวราวุฒิบอกว่าก็เลยใช้ปืนที่เอามาเนี่ย
ยิงใส่นายพงศักดิ์ไปก่อนเลยหนึ่งนัด แล้วนายพงศักดิ์
พยายามจะวิ่งหนีก็เลยไล่ตามแล้วยิงใส่ไปอีกห้านัดซ้อน
กระสุนเนี่ยเข้าตามแผ่นหลังกับลำตัวนะครับทำให้นายพงศักดิ์เนี่ย ล้มลง
หงายท้องเสียชีวิตอยู่คาที่ฮะเมื่อคืนนี้ฮะ นี่นะคะทีนี้ค่ะเมื่อช่วงบ่ายค่ะ
ตำรวจภูทรเกาะทวดก็นำตัวนายวราวุฒิไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
นี่ค่ะก็พาไปที่จุดเกิดเหตุหน้าก็นิ่งแบบนี้เลยก็ให้ความร่วมมือในทุกขั้นตอนนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เริ่มมีปากเสียงกันยังไง ลงมือสังหารยังไง
นายวราวุฒิบอกกับทีมข่าวว่ายอมรับว่ามูลเหตุส่วนหนึ่งมาจากเรื่องสุนัขจริง
สุนัขที่ถูกฆ่าตายเมื่อเดือนก่อนแล้วเขาก็อ้างว่าผู้ตายไปงัดบ้านเขาหลายครั้ง
เหมือนที่คุณภาคภูมิเล่าไปอะค่ะเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเห็นผู้ตายกำลังซ่อมรถจักรยานยนต์เข้าไปคุย
แล้วก็ผู้ตายเนี่ยท้าทาย อ้างว่าผู้ตายมาท้าทายเขาก่อน
ก็เลยกลับไปเอาปืนที่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
พอมาถึงผู้ตายยืนถือเขียวก็ยกปืนยิงใส่นัดหนึ่งผู้ตายตะโกนร้องขอความช่วยเหลือก็เลยยิงซ้ำไปอีกสองนัด
ผู้ตายวิ่งเข้าป่ายิงไปอีกสองนัดแล้วก็เดินกลับบ้านนี่ค่ะ
นี่คือลักษณะการก่อเหตุสุดท้ายโดนจับนะคะ
นายวราวุฒิก็ขอโทษครอบครัวของผู้ตายแต่นายวราวุฒิก็ยังยืนยันแบบนี้นะ
คุณผู้ชมบอกว่าก็จำเป็นต้องทำถ้าผมไม่ทำผมนี่แหละอาจจะเป็นฝ่ายที่ตาย
ใช้เวลาในการทำแผนไม่นานนะคะประมาณยี่สิบห้านาทีก็เสร็จนะคะ
มาดูแลความเรียบร้อยที่ต้องมาดูแลความเรียบร้อย
ก็เพราะว่าจุดเกิดเหตุที่ไปทำแผนกันเนี่ยค่ะ
ห่างจากบ้านของผู้ตายแค่ห้าร้อยเมตรเอง
มีเพื่อนมีญาติผู้ตายมาสังเกตการณ์นะคะ
นี่น้องสาวของผู้ตายนางสาวพัชรีเกิดพันธ์ร้องไห้
แล้วก็บอกว่าไม่ยกโทษให้เด็ดขาด
ขอให้นายวราวุฒิรับกรรมที่ก่อไว้ให้สะสม
ให้มันรับกรรมที่มันทำไว้
ไม่ว่าชาติหน้าชาติไหนขอให้กรรมนี้ติดตัว
ขอให้มันตายไม่ดี ให้มันรับโทษที่สูงที่สุด

ทีมข่าวไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตค่ะ
ในพื้นที่บ้านเกาะทวดตำบลเกาะทวดอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เป็นสถานที่จัดพิธีศพของนายพงศักดิ์ผู้เสียชีวิต
จัดขึ้นเรียบง่ายมีคนร่วมงานแค่สิบคน
ก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยคุยกับน้องสาวที่ร้องไห้เมื่อสักครู่อะค่ะ
นางสาวพัชรีคนนี้อายุสามสิบห้าปี
เธอก็บอกว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้จริงค่ะคุณผู้ชม
พ่อกับแม่ร้องไห้ตลอดเวลากินไม่ได้นอนไม่หลับ
ที่ผ่านมาพี่ชายไม่เคยเล่าเลยว่ามีปัญหาอะไรกับนายวราวุฒิ

เพราะว่าพ่อแม่และลูกสาวเนี่ยนะเมื่อเช้า
เอาข้าวมาวางแล้วเคาะลงศพบอกพี่ชายปรากฏว่า
ไฟที่ประดับโรงศพอะค่ะคุณผู้ชม
ดับพลึบพร้อมกันหมด แล้วดับอยู่นาน
เธอก็เลยบอกว่าพูดกับพี่ชาย
พูดที่โรงศพนี่แหละบอกว่าพี่ไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวน้องดูแลให้เองทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่
แล้วไฟติดอะค่ะพูดจบไฟติดเลย
น้องสาวผู้ตายก็เลยบอกว่านายวราวุฒิคนก่อเหตุเนี่ยนะ

คิดเลยว่าจะโหดเยี่ยมฆ่ากันได้แบบนี้ค่ะ
ดร้ายมากแบบ สมัยนี้แล้วใช่ไหมคะ
แบบคนยืนห้ามบอกเขาบอกหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วอะไรอย่างนี้
เขาก็ไม่ยอมหยุดแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง
เอาให้ถึงที่สุดค่ะปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมาย
ก็ไม่ได้ยอมอะไรไม่ยอมแบบ
เอาให้ถึงที่สุดเขาต้องได้รับโทษของเขา
เขามีเจตนาฆ่าเลยใช่ค่ะเพราะว่าเห็นแม่เขานะคะ ก็อยาก
แม่เขาขายของอยู่ค่ะก็เห็นยังขับรถผ่านไป
แล้วก็ไม่ได้แวะดูไม่ได้แวะถาม ขายยังไปขายของปกติเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะมีพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรามีอยู่สองคน
คนแรกค่ะขอใช้เป็นนามสมมุติชื่อว่านุษย์นะคะ
บอกว่าเอาจริงนะรู้จักกับทั้งคู่เลยทั้งผู้ตายทั้งผู้ก่อเหตุ
ตอนเกิดเหตุกำลังล้างจานอยู่ได้ยินเสียงปืนดัง
ก็ตะโกนถามว่ามีอะไรกันหรือเปล่านึกว่าวัยรุ่นแถวนั้นมีเรื่องกัน
แต่ก็ได้คำตอบว่าน่าจะเป็นนายพงศักดิ์กับนายวราวุฒิทะเลาะกัน
ก็เลยลุกขึ้นมาดูเห็นกับตาเลยค่ะ
พยานคนนี้บอกว่าเห็นกับตาเห็นว่านายวราวุฒิวิ่งไล่ยิงในพงศักดิ์อะ
แล้วเห็นเลยว่านายพงศักดิ์พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ

พยานอีกคนค่ะขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกัน

ก็บอกว่านายวราวุฒิคนก่อเหตุปกติเป็นคนเงียบ
เคยมาถามว่ารู้ไหมใครยิงหมาเขาตาย
ตอนนั้นในโน้ตก็บอกว่าไม่รู้หรอก
เพราะไม่รู้ว่าหมาตายตอนไหนไม่คิดว่านี่คือสาเหตุนะคะนี่คือสาเหตุที่ฆ่ากันแบบโหดเยี่ยมขนาดนี้
ไปนี่ช่วยเกี่ยวนะพ่อไม่คิดไร แต่บอกผมกล่าวขึ้นบ้านหลังโน้นหลังเล็กกล่าวเล็ก
ที่หนึ่งคนดียิงอะที่นี่ผมก็บอกผมไม่รู้อะ
หลังจากตำรวจจับกลุ่มตัวนายวราวุฒิ

ไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
เบื้องต้นตำรวจแจ้งสามข้อหา

แล้วก็เรื่องของพาอาวุธปืนและข้อหานักคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นี่ค่ะ ตำรวจก็เตรียมนำตัวไปฝากค้างต่อสาร
เช้าวันพรุ่งนี้นะคะ คือถ้าคุณจะแค้นกันเกี่ยวกับเรื่องของ
ที่มีคนมายิงสุนัขเนี่ยคุณก็ต้องไปแจ้งความใช่ไหม
มีกฎหมายเรื่องทารุณกรรมสัตว์อะไรพวกนี้
คือทางออกที่ดีที่สุดก็คือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ได้ยอมกันไม่ได้
ก็ต้องเป็นทางกฎหมายทางคดี
ค่ะ เพราะคุณไปฆ่าเขาตายคุณเองนั่นแหละที่ติดคุกนะคะ